นี่ด้านหลังของเราคืออะไรล่ะคะ

ขนาดนี้เหรอ ต้องเน้นขนาดนี้ทั้งหน้าเลยนะคะ
คนแห่ลงหน้าทองสู้ของแพง
พศนนท์สั่งเบรกด่วน

พศนี่คุณผู้ชมแต่ว่าเอาเถอะค่ะคือตอนนี้คนไม่มีที่พึ่งไง
นึกออกไหมคะว่าข้าวของกระแพงจะไปพึ่งใครอะ
รัฐบาลพึ่งได้ไหมท่านตอบตัวท่านเอง
แล้วรายได้รายรับโควิดระบาด
บางคนตกงานพึ่งใครอะ ก็ต้องมูกันหน่อย
ก็ต้องมัวสายมัวนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ
จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยวัดนี้สาลารีจังหวัดนนทบุรี
วัดทัพแตกพระอาจารย์นบค่ะท่านลงหน้าทองให้อะ
คนที่เขาคือไม่มีงานทำแล้วเขาไปลง
แล้วเขากลายเป็นว่าเขามีงานทำเขาก็เชื่อไงเขาก็เชื่อ
ซึ่งมันมันก็ไม่แปลกนะคะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะ
ที่พระอาจารย์นบหรือพระครูสมุนพดลปิยธรรมโมนะคะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสารรีที่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ท่านกำลังลงอัคระบนแผ่นทองคำเปลว
แปะเต็มใบหน้าของลูกศิษย์ภายในกุฏิตรงนี้นะคะ
เป็นการลงอัคระพร้อมร่ายมนต์คาถาเพื่อเสริมสิริมงคล
ในหน้าที่การงานให้การนานก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยแบบนี้เห็นไหม
ลงที่ฝ่ามือด้วยนะคะอ๋อนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบ้างนะคะ
ว่าลงตรงไหนทีนี้นอกกุฏิเนี่ยนะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
คนมารอเยอะมากเลยนะคะเป็นสิบคนเลยหลายคนบอกว่า
ตามมาเพราะเห็นโซเชียลลงข่าวแล้วแชร์กระฉ่อนว่า
พระอาจารย์นบลงหน้าทองแล้วจะทำให้ค้าขายได้ดีขึ้น
มีเงินเป็นกรอบเป็นกรรมขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ
ทีนี้คนเมื่อสักครู่ที่ลงหน้าหน้าท้องนี่ท่านนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเราไปคุยนะเราต้องสอบถามคนที่เขาทำแล้วว่า
คุณได้จริงหรือเปล่าเวลาคุณไปทำแล้วอะ
นี่ชื่อว่าคุณวิสันคุณชื่นอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
นี่ค่ะบอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพเป็นช่างรับทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ย่านบางโพ
แล้วก็บอกว่าเคยมาลงอัคระกับหลวงพ่อครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
คือตอนแรกก่อนที่จะมาลงครั้งแรกเนี่ย ไม่มีงานเลยนะคะ
เป็นช่างรับทำเฟอร์นิเจอร์แต่ไม่มีงานเลยแต่พอลงครั้งแรกไปแล้ว
ไม่ถึงสองชั่วโมงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ปรากฏว่ามีลูกค้าโทรมาสั่งทำเฟอร์นิเจอร์ทันทีเลยนะคะ
ตอนนี้ทำมาค้าขึ้นเห็นไหมล่ะทำมาค้าขึ้น
ก็เลยเกิดความเลื่อมใสสัทธาในตัวหลวงพ่อเขาก็ไม่ผิดนะคะ
เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมคะเขาทำแล้วเขาได้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้เดือดร้อนใครทีนี้คุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะข้อมูลนี้น่าสนใจ
การลงหน้าทองของพระอาจารย์นบเนี่ยเป็นการเขียนยันลงบนสามจุดมงคลบนใบหน้า
นะคะจุดแรกก็คือการเจิมบริเวณหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลว นะคะจุดที่สองเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือเชื่อว่าการเขียนลงบนฝ่ามือเนี่ยพี่นึกออกไหมมือใช้จับของใช่ไหมครับ
จะไปจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดเลย ครับ
จุดที่สามเขียนยันลงบนโทรศัพท์มือถือ

ติดต่อ งานไว้ติดต่องาน นี่แหละค่ะจะได้ค้าขายสำเร็จเจรจาได้สำเร็จนะคะ ติดต่อไง
พระอาจารย์นบท่านบอกว่าการลงหน้าทองของพระอาจารย์เนี่ย
เป็นการลงหน้าหน้าทองเพื่อหนุนดวงชะตามหาเสน่ห์เสริมบารมี
เพิ่มโชคลาภสร้างความมั่นใจ
คือถ้าเกิดมีความมั่นใจพี่นึกออกไหมคะก๊อฟนึกออกป่ะ
เวลาจะเจรจาค้าขายกับใครมันก็จะรู้สึกแบบมั่นใจ
ในการที่จะพูดออกไปในการที่จะขายของ
ท่านบอกแบบนี้ประหนึ่งเหมือนว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งไหมคะ

เสมือนการลงขมิ้นของพระบวชใหม่ใช่ไหม

ใช่ไหมคะเพื่อให้ดูใบหน้าผ่องใสมีราศี
พอลงหน้าหน้าทองเสร็จก็จะเตือนสติทุกคนด้วยนะคะ
บอกว่าใช้ชีวิตอย่าประมาทตั้งอยู่ในศิลป์ในธรรม
รักษาสินห้าด้วยท่านบอกแบบนี้นะคะ
อาจารย์ยืนยันบอกว่าไม่ได้มีเจตนาทำพิธีกรรม
และไม่มีเจตนาเรื่องของการเก็บค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
จริงถ้าเรามองในเรื่องต่างด้านนี้
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เป็นพิธีกรรม
แต่ว่าลูกศิษย์ขอให้เราอนุเคราะห์
ช่วยทำให้หน่อยเพราะว่าจะไปเจรจางาน
เราก็ในเมื่อลูกศิษย์ขอมาก็เลยทำให้
ไม่ว่าใครจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์ก็ช่าง
เราอนุเคราะห์ทำให้หมดไม่มีค่าครูใดทั้งสิ้น

ทำให้ลูกศิษย์คนสองคนสองคนต่อวัน

นี่นี่เห็นไหม

คุณเจ้า ทำเนียบรัฐบาล นั่นสิคะ

แต่ว่าถ้าพี่ต้นกับปุ้ยจะไปหรือคุณผู้ชมจะไป
ไม่ได้แล้วนะท่านจะหยุดแล้ว
แล้วก็บอกว่าท่านก็รับปากว่าจะหยุดทำและจะเปลี่ยนวิธี
ข้าวของแพงไปดูท่านพระพยอม
กันหน่อยท่านก็ออกมาพูดกับเรื่องนี้คุณผู้ชมนะฮะฟังเสียงเลยฮะ คนไทยเนี่ยพลัดหลัก แล้วเที่ยวคลำหาฤทธิ์ เพราะใคร
ก็อยากจะ ไปหา ถ้า ผลออกมาว่า ค้าขายดีมีลาภการงานเจริญ แล้วถามว่ารัฐบาลก็ไม่ชิง ไปหาพระองค์นี้ก่อนเหรอปะทองเต็มหน้า แล้วคิดว่าเป็นของดีถามหน่อย ถ้าของดีคุณจะรีบล้างออกทำไม เห็นพอแปะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดินออกโอ้ยล้างใหญ่เลย

ของดีเช็ดออกทำไม นี่อย่างที่พระพยอมท่านว่านะฮะท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วบอกนู่นไป
ไปลงให้คอลโมหน่อยสิจะได้แบบว่าทำงานกันนะฮะแล้วก็ท่านก็แซวๆไปนะโอ้มันงมงายเกินไปหนุนมันไม่มีอยู่จริงหรอกไอ้ลงนะหน้าทองขายดิบขายดีนะท่านให้คาถามร่ำร
อันนี้พระพยอมให้
หนึ่งอุทาสัมปทา

สอง อารักษสัมปทา
คือทรัพย์หามาแล้วต้องรักษาต้องเก็บให้ดี
คบเพื่อนที่ดีที่พาไปหาทรัพย์หาเงิน
สุดท้ายเลยสมัคร

หมายถึงว่าเลี้ยงชีพจ่ายทรัพย์ให้สมรุนกับรายได้ก็หมายถึงว่าหาเท่าไหร่ก็อย่าไปใช้เกินตัว
ถ้ามีสี่ข้อนี้นี่แหละคือคาถามร่ำรวยทางพระพุทธศาสนา
แต่ที่มโนเอาทองไปแปะหน้าว่ามันจะดีท่านบอกว่ามันไม่มีอยู่จริง
ส่วนพระสงฆ์ที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าอวดอุตรินะฮะเป็นศาสตร์ที่จริงบ้างไม่จริงบ้างก็
แต่ไม่ได้มีความผิดร้ายแรงอะไรก็ถือว่าเฉียดกับการอุตริมนุษยธรรม
เฉียดกับการอวดอุตริอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งล่าสุดทางสำนักพุทธที่นนทบุรีตักเตือนไปท่านเจ้าอาวาสแล้ว
สั่งให้หยุดการทำพิธีลงหน้าหน้าทองแบบนี้
เพื่อสกัดกลุ่มคนที่อาจจะงมงายอะไรแบบนี้
ท่านเจ้าอาวาสก็รับปากว่าจะหยุดทำพิธีลงหน้าทอง

แต่ท่านจะปรับเปลี่ยนให้พรสอนคำสอน
ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาแทนเพื่อให้เหมาะสม
แล้วก็ไม่ขัดกับหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนานั่นเอง

ไปไม่ได้เลย จะนิมนต์ไปเนี่ยแถวถนนพิษณุโลกแถวทำเนียบรัฐบาล

อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริง